พูดถึงนะครับเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันก่อนแล้วกันนะครับ
เพราะว่าการแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสนุกกันหลายต่อหลายคู่นะครับ
แล้วก็จ่าฝูงทีมฟอร์มแรงอย่างเชียงรายเต็ดนะครับ
ตอนนี้เนี่ยขึ้นนำเดี่ยวแล้วก็มีทางอุบลเยือนทีนะครับ
เป็นรองจ่าฝูงเนี่ยร่วมกับทางเมืองทองยูเนเต็ดครับ
ดูเกมกันนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาสนุกกันหลายคู่
คู่นี้ก็พลิกไปพลิกมาครับ
หลุดขึ้นมาผ่านเข้าในแล้วโอ้โหจังหวะปัดไม่พ้นนะครับสินทวีชัย
ไปเข้าทางของอันดริยา คาลูเยโรวิชนะครับยิงเข้าไป
จากนั้นครับสุพรรณตีเสมอได้นะครับนาทีสามสิบ
รัตนัยส่องแสงจันทร์ครับออกมาตัดบอลแล้วไปชนกับดาวิดโรเชล่านะครับ
บอลเข้าทางของเดลาตอเล่นะครับยิงเข้าไปหนึ่งหนึ่ง
อีกเก้านาทีนะครับจังหวะนี้เตะมุมมาครับ
ช่วงนี้ ท่าเรือมาต่อครับได้เสียงเชียร์เสียบลูกนี้ครับ
อดุลละโซตัดฟาวอดิศรแดงเรืองครับบัวสินวิ่งเข้ามาหา

งานมาเลยครับหลังจากนั้น
เจ้าบ้านยิ่งเล่นยิ่งดีอยู่แล้วธนา
ยิงลูกนี้โอ้โหออกมาไกลครับ
จังหวะของสินทวีชัยโอ้โหอัดลูกนี้

ทั้งในสโมสรและทีมชาติครับ

ตีเสมอให้กับทีมและนาทีเจ็ดสิบสองครับ

แซงชนะ สามสอง เก็บสามคะแนนแรกหลังจากที่

แล้วก็แฟนบอล หกพันห้าร้อยเก้าสิบสอง คน

นวลพันธ์ล่ำซำประธานประธานสโมสรนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นคนที่เข้ามาปลุกให้
การท่าเรือนั้นฟื้นคืนชีพอีกครั้งนะครับ

เป็นเกมที่ต้องบอกว่าดราม่ามาก
เหนือสิ่งอื่นใดวันนี้เป็นวันที่แฟนบอลเข้ามาทะลักเลยค่ะ

ต้องขอบคุณแฟนบอลซึ่งเราถือว่าเป็น

แล้วก็ตื่นเต้นมาก

ว่าทีมใหญ่มากกว่านี้เดินทางมาเยือนนะครับ

ส่วนเกมที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
หนึ่งทีมน้องใหม่ชุดขาวครับเจอกับราชบุรี
หนึ่งในทีมที่ถูกมองว่าเป็นม้ามืดในการลุ้นแชมป์
เปิดหัวก่อนให้กับทางอุบลนั้น

และจังหวะนี้ครับกรพรมจรูนพงศ์นะครับ
เปิดฟรีคลิกเข้าไปอุกิจวงมีมา

สุดท้ายบอลชนคานเข้าประตูไปเลยครับ

ทิ้งห่างสุดกูสี่ศูนย์

ยิงหักข้อเข้าไปแต่ว่าไล่ไม่ทันเลยครับ

กลายเป็นทีมน้องใหม่ที่เก็บหกแต้มเต็ม

ขึ้นชั้นมาแล้วทำได้ในปี สองพันเก้า ครับ

ผ่านเข้ามาแล้วโอ้โหแพ้ภัยตัวเองครับ
จังหวะของชาคิดวัดประโคนนะครับ

สกัดผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองครับ
คู่นี้จบ หนึ่งหนึ่ง แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ

คู่ระหว่างพัทยากับชนบุรีนะครับ

เอาชนะได้นะครับสองต่อหนึ่ง

มีสามทีมที่เก็บหกคะแนนเต็ม
ด้วยผลต่างประตูได้เสียนะครับ

คือยิงได้หกเสียหนึ่งเมืองทองเนี่ยยิงห้าลูก
ยังไม่เสียประตูเลยครับ